จำกัดความสูงแหละผ่านคานแรกไม่เป็นไร คานต่อไปเสร็จเลย นี่ คานแรกเขามาแบบ
เขาบอกผมก็ค่อยผมเห็นแล้ว

เดี๋ยวคุณสืบสกุลไอ้ที่คุณย่อน่ะ
ตัวคุณย่อแต่รถมันไม่ได้ย่อไปด้วยไง
เราก็ลุ้นไงขับไปมันผ่านแล้วสบายใจแล้ว
แต่คานที่สอง นี่ค่ะสบายใจยังไงดีคุณผู้ชมครับ
เพราะมันร่วงลงมาแบบนี้

นี่คือเราเห็นภาพแบบนี้เราก็คิดว่าคนขับนี่คือโดนคานทับยับแน่เลยถูกไหมคะ

ใช่ค่ะบอกจุดที่เกิดเหตุก่อน
ตรงสะพานกลับรถบางแก้วใต้ทางด่วนบุรพาวิถีขาเข้า

นี่รถหกล้อเป็นรถตู้ทึบนะ
ข้างหลังมันเป็นตู้ทึบชนคานเหล็กตรงนี้
แล้วดูสิคานเหล็กข้างบนยาวสิบห้าเมตร

คนขับเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างที่คุณสืบสกุลถาม
เจ็บค่ะเขาเจ็บแต่เจ็บเล็กน้อย
คือนายสมชาติชาติเวียงอายุสี่สิบหกปีนะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คนขับเจ็บเล็กน้อยก็จริง

เพราะว่าพอคานมันมาทับหล่นลงมาทับข้างหน้าแบบนี้
รถข้างหลังที่ตามมาเอาก็กลับรถไม่ได้แล้วอะค่ะ

ใช่ค่ะปิดการจราจรตรงนี้ร้อย

มันสักกี่ตันเนี่ยคุณ มันหนักมากเลยนะ โอ้โหครับ

แล้วตอนที่กลับรถถึงสะพานตรงนี้

ว่าห้ามรถบรรทุกสูงเกินสามเมตรกลับรถ ครับ

คือคานกับรถที่สะพานตรงนี้มันมีทั้งหมดสามอัน

แบบฉิวเฉียดลุ้น อันที่สอง ใช่ และอันที่สอง ไม่พ้นแต่ป้ายตรงนี้เห็นไหม
ตรงนี้บอกว่าเป็นจุดกลับรถห้ามรถบรรทุกใหญ่แล้วก็ห้ามสูงเกินสามเมตร
ใช่ โอ้ยลองฟังเสียงคนขับรถหน่อยค่ะ
ไม่เห็นป้ายเลย
ไม่ไม่ได้ทันได้ดูเลยครับ ผมไม่ได้ดูเลย แต่แต่มาผมผมมามามาดูนะ แต่ผมก็ค่อยๆไหลเข้าตรงนี้มาแต่อันแรกนะฮะแต่อันเนี้ยผมไม่เห็น

มันก็ ลงมาเลยทีเดียวเลยตุ้มเลย
พี่เขาชี้เห็นไหมว่า อันแรก เขาเห็นแล้วเขาก็ ค่อยๆมุดมา เห็นอันแรก อ่า

เพราะว่าทางแขวงทางหลวงสมุทรปราการเขาบอกว่าตรงนี้มันก็มีปัญหาลักษณะนี้ตลอดเลย
คือมันมีสองประเภทนะคุณสุดสกุล
คือคนที่ไม่เห็นจริงอันนี้ประเภทหนึ่ง
กับเห็นแต่ยังฝืนแต่ยังฝ่าอันนี้ก็มีเหมือนกัน

ใช่ เพราะว่าอย่างคืนวันที่ สิบเก้าเนี่ย
ก็มีรถบรรทุกพ่วงมาชนได้รับความเสียหาย
คิดดูสิไอ้อันนั้นอาคารอันนั้นมันเสียหายแล้วใช่ไหม
เอาอันใหม่มาวางยังไม่ทันไรไม่ทันข้ามคืนเลย

แล้วทีนี้คือเขาบอกว่าเขาทำป้ายบอกทางแบบ
หลายอันแล้วนะตั้งแต่ก่อนขึ้นสะพานอะใช่ฮะ

ตรงนี้ก็บอกป้ายเล็กก็บอกสามเมตร
ใช่ค่ะเออไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีเลยข่าวนี้
ต้องมองต้องสังเกตหรือยังไงดีคะ
แล้วคุณดูสิถ้ารถพี่เขาไปถึงใต้สะพานได้นะ
กลัวมันจะไปขูดตรงใต้คานสะพาน
แล้วถ้าคานสะพานมันหล่นลงมาทั้งอัน
ไอ้ตรงนั้นน่ะต่ำกว่าไอ้ตรงคานที่บอกความสูงอีกนะถูกไหม
ดังนั้นค่ะคนที่ฝ่าไปแบบนี้
หรือว่าไม่เห็นป้ายแล้วก็ไปทำความเสียหาย
ก็แน่นอนค่ะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ